ท่านผู้ชมครับไทยรัฐนิวโชว์เราส่งผู้สื่อข่าวลงพื้นที่มวกเหล็กสระบุรีไปตามคดีนี้ให้นะฮะ
คดีที่เสียฟาร์มวัวนะฮะเขาเลี้ยงโคนมนะถูกอุ้มออกไปจากบ้านพักเมื่อเช้ามืดเมื่อวานนี้ประมาณตีสี่นะครับ
สุดท้ายนี่ครับท่านผู้ชมครับไปพบเป็นศพ อยู่ที่กลางป่ายูคาลิปตัสนะฮะลักษณะก็คือถูกยิงนะครับจนเสียชีวิตนะครับ นายอดุลมีทองขาว
เสียเจ้าของฟาร์มวัวนะครับ สภาพศพที่เจอเนี่ยคือไม่สวมเสื้อนะฮะใส่กางเกงขาสั้นสีเทา
อำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีนะฮะนี่ครับท่านผู้ชมครับ
แล้วที่ขมับซ้ายเนี่ยมีร่องรอยของกระสุนปืนที่ยิงนะครับ
ยิงจากขมับซ้ายไปทะลุขมับขวา ที่ศีรษะมีรอยแตก
ลักษณะเป็นบาดแผลชะกัน คนที่ไปเจอเนี่ยเป็นคนหาของป่า
เขาไปพบศพเย็นเมื่อวานนี้อืมแต่ว่านายอดุลเนี่ย
เขาถูกพาไปจากบ้านตั้งแต่ตีสี่ตั้งแต่เช้ามืด
ตอนเย็นมีคนไปเจอศพนะครับ คือเช้าเมื่อวานนี้เนี่ย
เมื่อวานนี้วันอาทิตย์นะฮะพี่สาวของนายอดุลคือนางหนูกรมีทองขาวอายุห้าสิบปี
ไปแจ้งความกับสพมวกเหล็ก บอกว่าน้องชายเนี่ยถูกอุ้มไป
นี่เป็นภาพเมื่อวานนะฮะที่พี่สาวไปแจ้งความ
บอกว่าตีสี่นะครับคนร้ายขับรถมาที่บ้านไม่ทราบจำนวนเหมือนกัน
แล้วก็อุ้มน้องชายขึ้นรถไปตอนนั้นก็ ไปตรวจสอบที่ห้องน้องนะครับ
มีร่องรอยการต่อสู้มีกองเลือดตกอยู่ในห้องแล้วก็ที่หน้าบ้านด้วย
ก็เลยเกรงว่าน้องชายเนี่ยจะได้รับอันตรายนี่ฮะในห้องนอนของนายอดุลนะครับ
เห็นว่าคนร้ายขับรถสีดำมาแล้วก็มาฉุดกระชากลากแล้วก็อุ้มขึ้นรถไป
พอพี่สาวเข้ามาดูในห้องมันมีร่องรอยลักษณะแบบนี้มันผิดปกติแน่
ก็เลยมาแจ้งความที่สพมวกเหล็ก นางหนูกรบอกว่า
เช้าเมื่อวานนี้ลูกน้องชาวกัมพูชานะครับเป็นคนเลี้ยงวัวในฟาร์มวัวนี่แหละ นะ ค่ะ
มาบอกว่าช่วยไปทำกับข้าวให้หน่อยเพราะว่าลูกพี่ก็คือนายอดุลเนี่ย
ไม่อยู่ไม่รู้ไปไหนเห็นว่าออกไปตั้งแต่ตีสี่นี่ขวามือคือนายอดุลนะฮะ
ที่ลูกน้องในฟาร์มวัวบอกว่าเนี่ยลูกพี่ออกไปตั้งแต่ตีสี่ไม่รู้ไปไหน
กับเพื่อนหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ มีลูกน้องอีกคนนึงบอกว่า
ลักษณะที่ออกไปเนี่ยมันเหมือนกับขอความช่วยเหลือนะ
มีรถสีดำมาแล้วก็มาดึงดึงฉุดขึ้นไปลักษณะเหมือนมีเสียงร้องขอความช่วยเหลือด้วย
แต่ตอนนั้นทางลูกน้องเขาก็ไม่ได้สนใจกันนะจนกระทั่งมาบอก
นางหนูกรที่เป็นพี่สาวก็เลยไปดูที่ห้องนะฮะในห้องนอนเอามันผิดปกติแล้ว
รอยเลือดทั้งข้าวของกระจายเกลื่อนไปหมด
เห็นรอยเลือดในเองพี่สาวในใจช็อกว่าเขาฆ่าน้องนี่ตายแล้ว
เพราะมีรอยเลือดใช่ไหมข้าวของลื้อกระจายไปในห้อง
ข้าวของกระจุยกระจายเหมือนกันแต่ของของก็ยังอยู่ไม่หาย

เขาผิดแต่กับไอ้ดุลมันบอกมันติดป้ายด่า
กูแค้นนักอะไรนั่นนี่มันด่ามันดีเลย
มันติดป้ายด่า ไอ้ไอ้คนร้ายเนี่ยนะติดป้ายด่าน้อง
ได้ด่าไม่รู้มันผิดใจเรื่องอะไรของมัน
บ้านพักของนายอดุลผู้ตายนี่เป็นบ้านชั้นเดียวนะครับ

หลังจากที่พบศพเมื่อวานนี้ตอนเย็นต้องค่ำนะครับ
ลักษณะบ้านก็อยู่ในพื้นที่สามไร่ด้วยกันนะครับ
ท่านผู้ชมครับนี่ฮะแล้วด้านหลังเนี่ยจะเป็นฟาร์มเลี้ยงโคนม
อยู่ที่ตำบลชับสนุน อำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีนะครับ
ในห้องนอนก็จะมีข้าวของกระจายเกลื่อนกลาดไปหมด
ที่พื้นก็มีรอยคราบเลือดตกอยู่หนึ่งกองนะครับ
ที่จุดที่เป็นด้านหน้าที่พักก็มีคราบเลือดอีกกองหนึ่ง
กระจกบานเกล็ด แล้วก็ข้างประตูมีรอยถูกงัดกระจกออกไป
พื้นดินหน้าบ้านมีร่องรอยรถวิ่งมาเป็นทาง
นี่ฮะแสดงว่าไม่ได้ออกไปดีนะครับสุดท้ายก็พบเป็นศพถูกยิงนะฮะ
นายอดุลเนี่ย หลังจากเจอศพนะครับ
ตำรวจชุดสืบสวนก็แกะรอยไปแล้วก็ไปควบคุมตัวผู้ชายคนหนึ่งได้
คนนี้ครับ ชื่อว่านายมนูลนามสกุลหลัดดีอายุสี่สิบสี่ปี

แล้วบ้านอยู่ห่างจากบ้านพักของนายอดุลผู้ตายประมาณแปดร้อยเมตร
ก็เลยคุมตัวมาสอบสวนที่สพมวกเหล็ก
นายมนูลเขาก็บอกว่าเขาไม่ได้ทำเขาไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้เรื่องไม่เกี่ยวข้องอะไรด้วยทั้งสิ้น
สุดท้ายตำรวจเค้นสอบไปเค้นสอบมาเค้นอย่างหนัก
เขาก็ยอมรับสารภาพนะฮะบอกว่าเป็นคนอุ้มนายอดุลแล้วก็ลงมือฆ่านายอดุลจริง
โดยเขาอ้างว่าเนื่องจากมีปัญหาส่วนตัวกับผู้ตายนี่ฮะ
พอรับสารภาพแล้วก็ต้องควบคุมตัวแล้วใส่กุญแจมือนะฮะเป็นผู้ต้องหาเรียบร้อยนะฮะ
ผู้ต้องหาเนี่ยอ้างว่ามีปัญหาส่วนตัวกันนะครับ
โดยอ้างว่านายอดุลผู้ตายเนี่ย มากล่าวหาเขาว่าชอบขโมยไม้เนี่ยไปสร้างบ้าน
แล้วก็เอาไปขายด้วยโดยขู่ว่าจะแจ้งตำรวจซึ่งเขาบอกไปแล้วว่าเขาไม่ได้ขโมย
แต่ผู้ตายก็ไม่เชื่อ ผู้ตายเนี่ยเหมือนกับว่าปักใจมาตลอดว่าเขาคือขโมย
สุดท้ายก็เลยเก็บความคับแค้นเอาไว้ในใจ
นายมนูลเล่าว่าอย่างนี้ครับเมื่อวานนี้ก่อนเกิดเหตุนะฮะ นั่งดื่มเหล้าอยู่ที่บ้านคนเดียวนะ
แล้วก็ไปชวนนายนรงฤทธิ์รักษะน้อยอายุสามสิบเก้าปีซึ่งเป็นหลานของนายอดุลผู้ตายเนี่ย มาดื่มเหล้าด้วยกัน
คือนายมนูลเนี่ยบอกว่านายนรงฤทธิ์เนี่ยเขาแค่ไปด้วยแต่ไม่ได้ลงมืออะไร เขาก่อเหตุคนเดียว
ก็เลยงัดกระจกบานเกร็ดนะครับแล้วก็บุกเข้าไปในห้อง
พอบุกเข้าไปก็เกิดการชกต่อยกันอันนี้ผู้ต้องหาอ้างนะฮะ
ก็เลยใช้ท่อนยางที่พกมาเนี่ยตีเข้าไปก่อนตีศีรษะผู้ตาย
ตีไปสองสามครั้งจนเขาสลบเพราะว่านอกจากรอยกระสุนเนี่ยมันมีรอยลักษณะเหมือนกับบาดแผลที่ศีรษะด้วย
พอนายอดุลสลบก็เลยลากลากร่างเนี่ยไปใส่กระโปรงท้ายรถนะฮะ
ทีนี้ก่อนที่จะทิ้งศพเนี่ยนะครับตอนนั้นก็ไม่แน่ใจว่าตายสนิทหรือเปล่า
อันนี้นายมนูลเขาอ้างกับตำรวจนะ ก็เลยใช้ปืนยาวคาบินที่มีอยู่ในรถ
ยิงเข้าที่ขมับซ้ายหนึ่งนัดนะฮะเพื่อให้แน่ใจว่านายอดุลเนี่ยเสียชีวิตจริง
แล้วมันก็ทะลุขมับขวา แล้วก็เลยขับรถกลับมาที่บ้านมาล้างรถนะครับ
กำจัดคราบเลือดต่างที่ติดรถอยู่แล้วเอาปืนไปฝากไว้ที่รถกระบะของนายนรงฤทธิ์อีกคันหนึ่งนะครับ
ก็มั่นใจว่าตัวเองเนี่ยทำลายหลักฐานหมดแล้วนะฮะนายมนูลบอกนะครับก็ทำตัวปกติเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
สุดท้ายตำรวจมาควบคุมตัวแต่นายมนูลเขาก็ยืนยันของเขานะเขายืนยันว่าเขาทำคนเดียว
นายนรงฤทธิ์ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรด้วยในการก่อเหตุแค่เห็นเท่านั้นแต่ไม่ได้เกี่ยวข้อง

จากนั้นจากนั้นอุ้มตอนที่เข้าไปเนี่ยได้ทำร้ายร่างกายทำยังไงเขาก่อนตีเขาก่อน
หรือยังไง อ่าถามว่า ถามมันก่อน มึงทำไมบอกกับดาบไหนว่ากูเป็นคน ทำแต่เป็นคน
เอาไม้ของผมมา มันบอกว่ามันไม่ได้พูดไม่ได้บอก อืม อืม
ดาบไฟมาบ้านมึงเข้าไป มาบ้านมึงแล้วก็เข้ามาบ้านกูบอกให้
เอาไม้ไปคืน ดาบไหมอยู่วังม่วง ดาบไหม หูทิพย์ตาทิพย์หรือไง ถึงได้เข้า

ยางคอนเปิดถังนม นมอะ แล้วหลังจาก
หลังจากนั้นตีเสร็จแล้วทับหิ้วหิ้วคนตายไปไหนนะ
ยังไม่ตาย มันมันไม่สลบมันสู้มันผลักผม อ่ายังไม่ตายเอาไปไหนต่อครับ
มันเข้ามาแย่ง ผมก็เลยตีไปอีกสองทีแล้วมันเซ แล้วมันเซตก ตกที่พัก
นี่ฮะพฤติกรรมในการก่อเหตุ
ที่ผู้ต้องหาสารภาพกับตำรวจในเบื้องต้นนะ

ปืนที่ใช้เนี่ยฮะเป็นปืนคาบิน
ก็ลักษณะคือปืนไวเฟิลแบบกึ่งอัตโนมัตินะครับ
ใช้กระสุนขนาดจุดสามศูนย์นะน้ำหนักเบาใช้งานง่าย
เป็นปืนแบบมาตรฐานสำหรับกองทัพสหรัฐในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองนะฮะ
งครามเกาหลีสงครามเวียดนามนี่ก็มี
ผลิตขึ้นในหลายรูปแบบนะครับ
ใช้งามแพร่หลายฮะปืนชนิดนี้

ปัจจุบันไม่นิยมใช้ในราชการนะครับ
มันค่อนข้างล้าสมัยกระสุนหายาก
แต่ผู้ต้องหาบอกว่ามี
ก็เลยเอามาใช้ยิงขมับของนายอดุล
ทำให้มั่นใจว่าเขาเสียชีวิตแล้วก็ทิ้งศพเอาไว้
ตำรวจสพ มวกเหล็กนะครับ

ผู้ต้องหาเนี่ยที่ให้รับการรับสารภาพบอกว่าทำคนเดียว

เดี๋ยวต้องรวบรวมพยานหลักฐานต่างนะครับ

เพราะยังไงก็เชื่อว่าคนร้ายที่ก่อเหตุ
ต้องมีไม่ต่ำกว่าสามคนอย่างแน่นอน
ค่ะแต่ตำรวจสอบปากคำถามแล้วถามอีก
มนูลก็ยืนยันว่าทำคนเดียวทำคนเดียว
อ้างว่าทำลายหลักฐานไปหมดแล้วมั่นใจว่าไม่โดนจับแน่
แต่สุดท้ายทำลายหลักฐานมันไม่หมดหรอกค่ะ
คนร้ายเนี่ยยังไงมันต้องทิ้งร่องรอยมันต้องเหลือหลักฐานเอาไว้
ทีแรกไม่รับนี่นั่งหน้าเครียดเลยเห็นไหม ครับ นะคะ

ทำพิธีเชิญดวงวิญญาณที่จุดพบศพ
ห่างจากบ้านของนายอดุลประมาณสิบห้ากิโลนะคะ

ญาตินำไม้ไผ่ไปปักที่จุดของที่พบศพอะค่ะ
แล้วก็นำสายสินไปพันสวดคาถาเชิญดวงวิญญาณ
นางหนูกรมีทองขาวพี่สาวค่ะ
นำทูบเก้าดอกจุดทูปไหว้เรียกเชิญวิญญาณ
บอกว่าให้กลับบ้านไปด้วยกัน
ไปบ้านมาหาไปบ้านไปส่งห้องไปบ้านหา
พอไปวัด ไปเมียบ้านบ้านเฮาไปอยู่บ้านกับพ่อไปวัดอยู่วัดเด้อ
ดุนเอ้ยน้องเอ้ยไปดวงวิญญาณ

อืมครับเดี๋ยวเดี๋ยวหลายคน
ส่วนเมื่อช่วงเย็นค่ะญาติได้นำศพของนายอดุล
ทำพิธีรดน้ำศพที่สาราภายในสำนักสงฆ์ทรัพย์แห้งทรัพย์สมบูรณ์
บรรยากาศเศร้านะคะมีทั้งคนในครอบครัว
ในวงการเลี้ยงวัวอดีตภรรยาและลูก

ทีมข่าวได้มีโอกาสคุยกับอดีตภรรยาของนายอดุลค่ะ

เธอก็บอกว่าเคยคบหากับนายอดุลเกือบสิบปี
มีลูกด้วยกันสองคนแต่เลิกรากันสี่ปีแล้วค่ะ
ช่วงที่คบกันยืนยันว่านายอดุลเป็นคนดีไม่เคยมีปัญหากับใคร
โดยเฉพาะตัวคนก่อเหตุสนิทกันนะคะ
เป็นเพื่อนสนิทกันมาตั้งแต่เด็กไปมาหาสู่กันเป็นประจำ
แต่พอเธอเลิกกับนายอดุลไปเนี่ย
ก็ไม่รู้ว่านายอดุลไปมีเรื่องอะไรกับใครหรือเปล่า

พอรู้ข่าวนี้ก็ตกใจ
สงสารลูกนะคะที่ต้องสูญเสียพ่อค่ะ
กัน ก็ไม่ไม่รู้อีกเลยเพราะว่าไม่ไม่ไม่เคยเห็นว่าเขามีว่าเขามีเรื่องอะไรกับใคร แต่รู้มาก่อนว่าเขาเป็นเพื่อนกัน ก็เคยแต่ได้ยินเขาพูดกันแต่เราก็ไม่รู้
เพราะว่าแบบเราก็ทำแต่งานงานเรามันเยอะเราก็เลยไม่ได้สนใจ
เรื่องพวกนี้เพราะยิ่งเมื่อก่อน สมัยก่อนนะคือมันก็ยังว่างานมันยุ่งแล้วทีนี้ก็เลยไม่ได้สนใจอะไรกับใครเราก็ไม่รู้แต่คือเขาเป็นคนอัธยาศัยดี
ด้านเพื่อนสนิทของผู้ตายค่ะนายสารวุฒิก้อนคำอายุสามสิบเจ็ดนะคะ
ก็ยืนยันว่าผู้ตายเป็นคนดีมีน้ำใจ
คิดเลยว่าผู้ต้องหาจะกล้าฆ่าเพื่อนเขาได้ขนาดนี้
ที่ผ่านมาก็รู้ว่าตัวผู้ต้องหาเนี่ยสนิทกับผู้ตาย
แล้วก็สุดท้ายมาแตกหักกันแต่ไม่รู้ว่าแตกหักกันด้วยเหตุผลอะไร
คือไม่เคยเห็นหน้าคนก่อเหตุนะคะ
รู้แต่ว่าคนก่อเหตุกับผู้ตายเขาก็สนิทกัน
ก่อนเกิดเหตุผู้ตายโทรไปคุยเรื่องโคนม
ก็ไม่ได้คุยเรื่องปัญหาเรื่องปมขัดแย้งอะไรกับใคร
คุยเรื่องโคนมเรื่องทำธุรกิจตามปกติอะค่ะ
นายสารวุฒิบอกว่ารู้ข่าวตกใจจริง
เพราะว่าได้ยินชาวบ้านพูดนะคะ

ล่าสุด ก่อนวันเกิดเหตุทางโทรศัพท์
นะครับ อันนี้คุยเรื่องอะไรกัน
คุยผมยืมมาขอซื้อย่าเขา มาขอซื้อย่าเขาแล้วก็คุยกันเล่นเล่นไป
ไม่ได้ ไม่ได้มีเรื่องไม่ได้มีอะไรบ่งบอกเลยมีแต่ว่า ผู้ก่อเหตุเขา อ่า
คิดไปเองอย่างนี้เขาเป็นคนเก็บตัวเก็บกฎอยู่กับบ้านอย่างนี้
แต่เขาเป็นเพื่อนกันมาก่อนไง แต่ปมทะเลาะนะผมก็ไม่รู้
ปมที่เขาทะเลาะกัน คุณผู้ชมคะไอ้ประเด็นเรื่องของยาเสพติดเนี่ยค่ะ
คือมีชาวบ้านมาให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเรานะคะบอกว่าผู้ต้องหาเนี่ย
มีข้อมูลในลักษณะที่ว่าเป็นนักค้ายาเสพติดรายใหญ่ ครับ
มีผู้ที่มีอิทธิพลคอยหนุนหลัง แล้วบางครั้งก็เสพยาเสพติดเองด้วย
พอเสพยาเสพติดก็จะมีอาการหลอนสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้าน
โดยวิธีการหลอนของเขาเนี่ยชอบยิงปืนค่ะ
อันนี้ชาวบ้านให้ข้อมูลโอ้โหไปยิงปืนขึ้นฟ้าที่นู่นที่นี่
ชาวบ้านก็แจ้งตำรวจนะคะ แต่พอแจ้งตำรวจปุ๊บ ครับ
พอรู้ว่าใครแจ้งเนี่ยนะ เขาก็ไม่พอใจ นี่นะคะ อืม
แล้วตัวผู้ต้องหาเนี่ยเหมือนได้ยินมาว่าผู้ตายเคยไปแจ้งตำรวจ
เรื่องที่เมาเสพยาแล้วก็ยิงปืนขึ้นฟ้า คาดว่าตรงนี้เป็นจุดแตกหัก อ่า
ระหว่างผู้ต้องหากับผู้ตายที่เคยเป็นเพื่อนกันเคยสนิทกัน
จุดแตกหักก็เพราะว่าผู้ตายไปแจ้งความว่าผู้ต้องหาเมาเสพยายิงปืนขึ้นฟ้า
ลักษณะแบบนี้คาดว่าเป็นแบบนี้นะคะศพของนายอดุลก็จะชาปนกิจ
คืนวันพระสบดีนี้ค่ะ เสียดุลเจ้าของฟาร์มวัวนี่อายุเพิ่งสามสิบเก้านะ
โอ้แล้วจะทำยังไงให้ไปเตือนก็คงไม่ฟังกัน
มีอะไรเขาก็ต้องแจ้งตำรวจอืมพอแจ้งตำรวจไม่พอใจเนี่ย
ไปไล่เกะกะร่ารานเขานี่ยิงเขาตายเลยนะครับ
ท่านผู้ชมครับที่ผู้ต้องหายังสารภาพอยู่ว่าทำคนเดียวเนี่ยนะฮะ
วันนี้พลตำรวจโทอำพลบัวรับพรผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่งนี่ครับ
ช่วงบ่ายที่ผ่านมาลงพื้นที่มาที่สระบุรีนะครับมาติดตามความคืบหน้าคดีนี้ด้วยตัวเอง
นะแล้วก็ไปตรวจสอบรถยนต์คันก่อเหตุก่อนเลย
คันที่ผู้ต้องหานายมนูลเนี่ยบอกว่าเอานายอดุลที่ฟาดเขาจนสลบแล้ว
ใส่กระโปรงท้ายรถแล้วก็เอาไปที่ป่ายูคาลิปตัส
ก่อนจะไปยิงเขาแล้วก็ทิ้งศพเอาไว้นี่ฮะ
นายมนูลเองเนี่ยจนถึงขณะนี้นะครับ
ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่งบอกว่ามาสอบปากคำด้วยตัวเองแล้ว
นายมนูลก็ยังคงยืนยันนะครับว่าทำคนเดียว
โดยอ้างว่า ถูกผู้ตายเนี่ย กล่าวหาว่าไปขโมยไม้
แล้วก็เอาไปขายแล้วชอบกล่าวหาว่าตัวเองเนี่ยเสพยาเสพติด
ยังข่มขู่อีกว่าจะเอาเรื่องนี้ไปบอกตำรวจ
แต่ยืนยันว่าทำคนเดียวนะฮะอีกคนนึงเนี่ยที่อยู่ด้วยกันเนี่ย
ชื่อนายนรงฤทธิ์ นายมนูลบอกว่าแค่บังเอิญมากินเหล้าด้วยกันพอดี
ก็เลยชวนขับรถมาด้วยกันเขาแค่เห็นเหตุการณ์
แต่เขาไม่ได้ร่วมทำร้ายด้วย ตำรวจแจ้งข้อหานายมนูญสามข้อหานะครับ อืม
ในขณะนี้นะครับก็คือร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
มีอาวุธปืนเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
อีกข้อหาหนึ่งคือซ่อนเร้นอำพลางศพนะครับ
ส่วนนายนรงฤทธิ์ตำรวจแจ้งข้อหาเบื้องต้น
ก็คือเรื่องมีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในความครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
แล้วก็มีข้อหาร่วมกัน ส่วนข้อหาร่วมกันซ่อนเล้นทำลายศพเนี่ย

ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวต้องขยายผลเพิ่มก่อน

คุณนฤทธิบุญนิ่มผู้สื่อข่าวของเราวันนี้ไปที่บ้านหลังเกิดเหตุนะครับ นี่คือบ้านพักของนายอดุล

แต่พื้นที่รอบบ้านเนี่ย สามไร่ได้นะฮะตรงจุดนี้นะครับยังมีคราบเลือดติดอยู่หลายจุดนะฮะ
ทั้งบริเวณจุดหลังบ้านที่ผู้ก่อเหตุเนี่ยลากศพ หรือว่าตอนนั้นอาจจะยังหมดสติไปเนี่ย
ลากนายอดุลออกมาแล้วก็เอาขึ้นรถยนต์ไปมีรอยลากแล้วก็คราบเลือดอยู่
กระจกบานเกล็ด นี่ฮะ คนร้ายถอดกระจกบานเกล็ดอันนี้ออก
เพื่อที่จะเอื้อมมือไปเปิดประตู นี่ครับ อืม
คนร้ายก็ถอดออกไปนะครับแล้วเข้าไปในบ้านนะครับ
นายสมเด็จมีทองขาวอายุสี่สิบเจ็ดปีเป็นพี่ชายของนายอดุล
บอกว่าในช่วงเกิดเหตุเนี่ยช่วงนั้นเช้ามืดเมื่อวานนี้
พ่ออายุแปดสิบก็อยู่ในบ้านหลังนี้นี่แหละ
หลังที่เห็นเมื่อสักครู่เนี่ยหลังสีฟ้าเนี่ยนะฮะ
แต่อยู่คนละห้องกับน้องชาย คือถามพ่อแล้วพ่ออายุแปดสิบนะ ค่ะ
คุณพ่อบอกว่าไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยตอนนั้นเพราะพ่อเองก็หลับสนิทนะฮะ
พี่ชายของนายอดุลบอกว่าเสียใจมากที่น้องชายต้องมาเสียชีวิตแบบนี้
แล้วก็ไม่คิดมาก่อนว่าคนก่อเหตุเนี่ยความจริงแล้วเนี่ยคือคนที่เติบโตในพื้นที่มาพร้อมกันนะ

เข้ามาก็คงจะลงมือเลย แล้วก็ดึงมาลงมาด้านหลังประตูด้านหลัง
แล้วก็ลอยรถ แล้วก็อุ้มขึ้นรถ

รอยลากครับน่าจะลากขึ้นรถนะครับประมาณนั้น
ก็จากคำบอกเล่าของพี่สะพ้ายก็น่าจะเรื่องสาเหตุจากเรื่องไม้ก่อน
ที่เขาโดนจับเขาหาว่าน้องชายเนี่ยเป็นคนแจ้งประมาณนั้นที่เขาโดนจับ
ซึ่งผมข้อมูลนี้ผมก็ไม่รู้ผมก็ถามจากพี่สะพ้าย

ผู้ก่อเหตุก็กลัวว่าเขาจะเอาความลับไปขายอะไร
ประมาณนั้นมั้งฮะ ก็ โกรธกันมาตั้งแต่นั้น
ที่อยู่ในฟาร์มวัวเนี่ยเพราะว่าพี่สาวบอกว่าก็มีคนงานชาวกัมพูชาเขาบอก
เขาได้ยินเสียงอะไรอยู่เขาเห็นรถสีดำอยู่
นี่ฮะเป็นคนงานที่รับจ้างรีดนมวัวอยู่ในฟาร์มของนายอดุลผู้ตายนะฮะ เธอบอกว่าเมื่อเมื่อวานเนี้ยช่วงประมาณตีสี่อะได้ยินเสียงเจ้านายร้องตะโกนคือเจ้านายเนี่ยร้องว่าพ่อพ่อเนี่ยติดต่อกันหลายครั้ง เพราะพ่อเขานอนอยู่ด้วยอีกห้องหนึ่ง ลูกน้องก็เอืมค่ะ ห็นมีรถเก๋งสีดำเนี่ย ถอยรถมาจอดที่จุดหลังบ้านด้วยแต่ว่าไม่เห็นว่ามันเกิดอะไรยังไง
เสียงพ่อพ่อที่เจ้านายส่งเสียงเรียกก็เลยคิดว่าเอ๊ะสงสัยคุณพ่อของเจ้านายเนี่ยจะป่วยหนักหรือเป็นอะไรหรือเปล่าสงสัยจะพาไปส่งโรงพยาบาลกันมั้งเลยไม่ได้มาดูโอ้โหลูกน้องบอกมารู้ตอนหลังว่านั่นมันคือเหตุการณ์ที่เจ้านายถูกทำร้ายแล้วถูกอุ้มยัดใส่รถไปแล้วไปถูกยิงทิ้งจนเสียชีวิตเนี่ยเสียใจมากที่ตอนนั้นไม่เข้า
นู ยืนก็นูเห็นรถมาแป๊บเดียวเห็นรถเข้ามา รถสีดำเข้าแป๊บเดียวก็ไป จ้า เออเออเออ รถอะไรฮะ แป๊บเดียวเลย ถอย
รถไปบริเวณตรงนั้น เห็นไหมครับว่าเขายก แต่บริเวณตรงข้าง ๆหนูไม่รู้ไม่เห็นหรอก หนูไม่เห็นใครตกใจครับมันเคยคิดแบบนี้หรอก หนูไม่คิดหรอก คนที่เสียชีวิตเนี่ยเป็นอะไรกับไอ้นี่ฮะเป็นเท่าแก่ อ๋อเท่าแก่หนูหนูอยู่สามปีแล้ว อยู่ตรงนี้นะ อยู่กับแกแกใจดี ใช่ อืมอืม อืม แกใจดีด้วย อืมไม่คิดว่าจะโดนเสียชีวิต ไม่คิดแล้วหนูไม่คิด ส่วน
บ้านของนายมนูลผู้ต้องหาเนี่ยอยู่ห่างจากบ้านของผู้ตายแค่แปดร้อยเมตรนะครับ
นี่คุณนฤทธิ์ก็ไปตรวจสอบไปดูมานะครับปิดเงียบไม่มีใครอยู่นะฮะ
แต่ที่หน้าบ้านเนี่ยมันก็แปลกอยู่คุณเขียนมาสอน ค่ะ
ตรงจุดหน้าบ้านที่มีสะพานแล้วก็เดินเข้าบ้าน มีป้ายเขียนเอาไว้นะฮะ
ไม่รู้ว่าจะเป็นการต่อว่าอะไรใครยังไงหรือว่าเจ็บช้ำน้ำใจอะไรยังไงหรือเปล่า
แต่ก็ต่อว่าแรงคำหยาบเลยนะคะ ถูกต้องนะฮะลักษณะแบบ ให้เลิก ทำชั่วได้แล้วนู่นนี่นั่นเนี่ยนะ
ไม่รู้จะเก็บความเครียดแค้นอะไรเกี่ยวกับเรื่องที่ทางเสียดุลเขาที่ผู้ต้องหาอ้างว่ามาหาว่าเขาขโมยไม้อะไรอย่างนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้ นะฮะ
จะห่างจากบ้านของนายอดุลเนี่ยประมาณสิบสามกิโลเมตรนะฮะลักษณะของพื้นที่จะเป็นอย่างนี้นะครับ
จะเป็นจุดที่ห่างไปสิบสามกิโลเมตรแต่ผู้ต้องหายังต้องขยายผลต่อนะฮะเพราะว่า สารภาพว่าทำคนเดียว
ใช่ค่ะตำรวจบอกว่าอย่างน้อยน่าจะสามคนไม่เชื่อคำสารภาพของผู้ต้องหานะคะ